แบตเต็มเอ้ยการ์ดเต็ม โอเค โอเคเลย
Number one รวม
ว้าว สวยสุดๆไปเลยพี่

นะพวกนั้นไหวพี่

มาถ่ายกับย่าหน่อยยืนตรงนี้มา ลงดีๆอย่าเอา
เมื่อเวลามีเวลาที่มีเวลาที่ไม่เห็น
รูปเดียว ได้ไหม

กลับเหรอ ได้อยู่
จะไปแต่งไม่แต่งท้องฟ้าให้มันสวย ใช่เหรอ
เดิมเหรอ ไปกับเธอไป อยากไม่ใช่ตูนจะไปถ่ายรูปแบบมึงไป

ตรงมุมเอาให้มันตรงมุม รีบไปมันจะ
เธอไปอีกเธอไปอีกมึงอะตัวใหญ่
จะได้ไปนั่งนอนนอนนั่งนั่ง